คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นเหตุสะเทือนขวัญกลางเมืองอุดรธานีค่ะ
ผู้ชายผมยาวเสพยาเสพติดจนคลั่งค่ะ
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนสองคน
ไปเจอผู้หญิงเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่
เอามีดไปแทงผู้หญิงที่เขาซ้อนกันมาสองคนนะคะ
ยังไม่พอยังไม่หนำใจหลังจากนั้นไปไล่แทงคนอื่นอีก
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บเนี่ยหกราย โอ้นี่ฮะ แล้ว
เห็นไหมว่าเขาแทงเนี่ยเขาแทงเข้าหน้าเข้าคอเลยนะ โอ้ แทงกันจัดจะอย่างนี้เลยนะคะ

แล้วภาพวงจรปิดจับพฤติกรรม
คนก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะ
มั่งนั่งรถมาอยู่ดีเนี่ยค่ะพอมาประกบปุ๊บ

ไปบริเวณสี่แยกไฟแดงนเรศวร ตัดถนนชื่นชมสีชื่นชมนะคะ
อยู่บริเวณหลังเรือนจำกลางอุดรธานี แล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่ชายเสื้อขาวขี่มอเตอร์ไซค์
ขณะก่อเหตุเอาไว้ได้ชัดเจนแบบนี้ ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยนะคะ
พอมาจอดประกบข้างรถผู้หญิงสองคนจู่ๆใช้มีดแทงเข้าไปเลยค่ะ แทงเข้าไปที่คอของนางสาวอัญชนาบุญยียวน
อายุสิบหกปีเท่านั้นเองเป็นนักเรียนชั้นม ห้าโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์จนบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังไปแทงนางสาวณัฐวดีค่ะ
โพพรมอายุสิบเจ็ดปีด้วยเป็นเพื่อนที่ซ้อนรถของนางสาวอัญจนามาด้วยกันเนี่ย
ถูกแทงที่ปาก บาดเจ็บด้วยเหมือนกัน เพื่อนอีกคนนะคะ
ขณะที่เพื่อนของคนก่อเหตุคนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันเนี่ย
ก็ตกใจเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกลงจากรถนะคะแล้วก็หนีไปเลย
หลังก่อเหตุชายเสื้อขาวผมยาวคนนี้ก็ยังขี่รถจักรยานยนต์ไปอีก
ที่อยู่บริเวณไปแทงเขาตรงแก้มเนี่ยนะคะจนเขาก็บาดเจ็บอีกเหมือนกัน
นะคะไปแทงที่ถนนนเรศวรซึ่งห่างจากจุดแรกเนี่ยไปร้อยเมตร
นอกจากนี้ค่ะยังไปก่อเหตุอีกไปแทงไหล่ซ้ายของนางสาวปิยะวัน
กัญญาเยื้อมอายุยี่สิบปีที่หน้ามัศยิตถนนศรีชมชื่น
ซึ่งอยู่ห่างไปอีกร้อยเมตรจนบาดเจ็บไปอีกหนึ่งนะคะ
ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ยังไม่หยุดค่ะคนร้ายยังคุ้มคลั่งไม่หยุด โอ้โห
ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนบ้านหมากแข้งถนนอำเภอ
แล้วก็ใช้มีดแทงใต้ลำคอของเด็กชายธนรัฐศักดิ์คำดวง
อายุแค่สิบสามปีเองจนบาดเจ็บ ยังไม่หยุดนะคะ
จากนั้นคนร้ายขี่รถไปตามถนนศรีศุกร์ผ่านวงเวียนกรมหลวงประจักษ์
เข้าถนนสุรการแล้วก็ไปแทงลำคอของนางสาวชลดาหินคำ
อายุ ยี่สิบสอง ปีที่เขาอยู่หน้าโรงแรมไทยแลนด์โฮเทล
ขณะที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์จนรถของเขาล้มลง
แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ขณะที่นำส่งโรงพยาบาล
คนร้ายยังไม่หยุดค่ะยังขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนโพศี
แล้วไปก่อเหตุแทงไหล่ซ้ายของนางสาวแว่นทิพย์วงวิไล
อายุสามสิบสามปีบริเวณทางเข้ามูลนิธิส่งเสริมธรรม
ส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีบาดเจ็บไปอีกรายค่ะ
รวมแล้วเนี่ยนะคะคนร้ายก่อเหตุทั้งหมดหกจุด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองศพและบาดเจ็บอีกหกราย
หลังก่อเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปยังร้านขายยาบริเวณหอนาฬิกา
ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีค่ะจังหวะนี้นำกำลังร่วมกับอาสากู้ภัย
มูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรมกว่าสามสิบคนนะคะ ครับ
ในการล้อมจับชายคนร้าย คือก็ต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังนะคะ
มีการใช้เหล็กง่ามด้วยตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
คนร้ายยังคงถือมีดพับอยู่ในมืออยู่เลย แล้วเจ้าหน้าที่อาศัยจังหวะใช้เหล็กเนี่ย
ไปที่มือคนร้าย จนมีดหลุดออกจากมือค่ะ
สุดท้ายจับกลุ่มตัวได้สำเร็จ ทีนี้มาดูคนร้ายกันหน่อยเป็นใครนะคะ
คนร้ายคือนายอิทธิพลอิ่มผึ่งหรือว่าแจ็คอายุสามสิบเอ็ดปี
นี่จังหวะตำรวจกำลังเข้าชาร์จตัวนะคะ อุปกรณ์ครบมือเจ้าหน้าที่ร่วมๆสามสิบนายค่ะ โอ้โห
น่วมอะครับ ต้องเอาให้อยู่อะโอ้โห
นะคะโหดจริงนี่แหละยาบ้า
ใช่ค่ะคลั่งยาเสพติดแล้วก่อเหตุอุกอากลางเมืองเลยอะ
คนร้ายเป็นชาวอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตำรวจจับตัวมาได้เนี่ยมาสอบปากคำที่โรงพัก
ให้การวกไปวนมาอ้างว่าเคยเข้ารับราชการ
เข้ารับการรักษาค่ะเข้ารับการรักษาโรคประสาทที่โรงพยาบาลปราจีนบุรี
มาหลายปีมาแล้ว ทำอาชีพเลี้ยงหมู
ก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้ามาสองเม็ด
แล้วก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
ช่วงกำลังขี่รถกลับไม่รู้ตัวอีกเลยว่าทำอะไรลงไป
ฆ่าคนตายไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวค่ะ
เข้ามากี่ครั้ง ฮะ ครั้งหนึ่ง ล่าสุดเนี่ยเข้ามาไหร่
ที่อะไร ฮะ เลี้ยงหมู ฆ่ากิน

รู้ไหมเขาทำยังไง
ทีนี้ไปถามเพื่อนไปสอบสวนเพื่อน
ที่นั่งมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันกับคนร้ายเนี่ย

ชื่อว่านายสุบินคณะเวศอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็เล่าให้ตำรวจฟังด้วยอาการตัวสั่น
เขาก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็เล่าบอกว่าตัวเขาได้ทำงานฟาร์มเห็ดกับญาติ
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้านายแจ๊คขี่รถมาชวน

คาดว่านายแจ็คคนก่อเหตุเนี่ยจะมาตามหาแฟนสาว
แต่เมื่อเดินวนจนรอบงานก็ไม่พบ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันกลับบ้าน

แจ๊คเอื้อมมือไปที่ใบหน้าของหญิงสาวที่จอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดง
ตอนแรกคิดว่าเขาจะไปจับแก้มสาว

นายแจ็คจะมาทำร้ายตัวเขาเหมือนกัน
ก็เลยรีบหนีเข้าไปริมถนนนะคะ ตอนนี้เบื้องต้นนะคะตำรวจสันนิษฐานว่านายแจ็คมีอาการทางประสาท
ทำงานโรงเลี้ยงหมูแล้วก็ชำนาญในการใช้ เชือดแทงคอหมูอะค่ะ โอ้แสดงว่าที่มันแทงเนี่ยมันเหมือนแทงคิดว่าแทงคอหมูมั้ง เออเป็นเขามองอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเห็นเคยชินเป็นประจำทุกวันหรือเปล่า
ใช้มีดใช่ประกอบกับเสพยาเสพติดมาด้วย
ประกอบกับดื่มสุรามาก่อนก่อเหตุด้วย
แล้วขณะขี่รถกลับจากการตามหาแฟนสาวเนี่ย
คาดว่าหลอน ตำรวจคาดว่าเกิดอาการหลอน ครับ
พอเจอหญิงสาวก็เลยเข้าไปทำร้าย